ขนมปอดควายแป้งทุเรียนค่ะ
เป็นขนมอีกชนิดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมาก
หลายคนอาจจะเคยเห็นเคยทาน
ไปดูกันหน่อยแล้วกันเผื่อบางคนเขาอาจจะอยากรู้ว่า

ชื่อก็แปลกแล้วนะปอดควาย

จริงมันมีความแปลกความเก๋หลายอย่างทีเดียวนะคะ
ดูจากหน้าตามันแล้วเนี่ย

มันมีสูตรมีวิธีการทำที่ต่างกันไป
นี่เป็นร้านของนายจีรศักดิ์จักริดหรือป่าน้องค่ะ
น้องเจ้าของร้านขนมปอดควายแม่แปลกเมืองตรัง
ร้านนี้ตั้งอยู่ปากซอยถนนเทศบาลยี่สิบริมถนนเพชรเกษ
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชม

คิดค้นสูตรเด็ดของขนมที่ผสมผสานระหว่างขนมพื้นเมือง

คือครั้งแรกพี่เขาเอาทุเรียนพื้นบ้านมากวนเป็นไส้
แต่มันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่เวิร์คค่ะ
ก็เลยเอาเนื้อทุเรียนนี่แหละมาผสมกับแป้ง

ขายปรากฏว่าโอ้โหแค่วันแรกนะคะ

กลิ่นมันสะดุดแบบจมูกเตะจมูกเลยนะคะ
ขายดิบขายดีจากขายได้วันละร้อยถาดมาเป็นวันละสองร้อยถาดเลย
แล้วก็ในการทำนี้นะคะทางร้านจะนำทุเรียนผสมกับแป้งแล้วก็เทลงกระทะร้อน
กระทะนี้หน้าตามันก็เป็นแบบทรงกลมคล้ายขนมถังแตกนี่แหละ
ไส้ก็มีสามแบบให้เลือกคือไส้มะพร้าวสด ไส้ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ไส้สังขยาด้วย
โรยน้ำตาลไปก่อนนะคะแป้งมันก็จะแบบกลิ่นตอนนี้เนี่ยมันกำลังโชยมาโอ้มีทุเรียนอ่อน
โอ้กลิ่นมันแรงอยู่แล้วก็หอมไง
มันเป็นทุเรียนพื้นบ้านเหมาะเอามาทำผสมแบบเนี้ยแล้วก็ทาเข้าไปไส้มะพร้าวอ่อนก็ไป สังขยาก็แล้วแต่นะคะครับ อืม
อย่างราคาคุณผู้ชมจับต้องได้ แป้งทุเรียนถาดละ ห้าสิบ บาท ส่วนแป้งวานิลา สี่สิบ บาทเท่านั้น นะคะค่ะ ครับ
ไม่แพงแบบนี้ตอบโจทย์คนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะเด็กนักเรียนนะคะก็อุดหนุนกันเยอะแยะมากมาย
ใครอยากจะไปลิ้มลองด้วยตัวเองค่ะ จังหวัดตรังนะคะ อยู่ปากซอยถนนเทศบาล ยี่สิบ ค่ะ ครับ
เห็นแล้วอยากทานนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไปถูกแน่ตามกลิ่นไป
ตามลอยตามกลิ่นกลิ่นทุเรียน